ก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งก็ไปปรึกษาอย่างนี้แหละ
ไม่มีลูกสักทีปรากฏพยาบาลคุณหมอก็ถามว่า
เวลาคุณมีเพศสัมพันธ์คุณทำยังไงปรากฏผู้ชายไม่รู้ว่า
อันไหนคือรูทวาอันไหนคือ รู
อันไหนคือช่องคลอดพูดได้ไม่ใช่คำหยาบ
ผู้ชายก็ทำแต่ดูทวารอย่างเดียวก็เลยไม่มีลูกสักที
จริงเหรอทำเหมือนไอ้นุ้ยเป็นบริสุทธิ์

อันนี้คืนแรกจะตายหาไปอยู่แถว

เซตสามสาวไงเจนนุ่นโบไง
เคส บุโกะมดดำนุ้ย เจนนุ่นโบ มีพี่มด
มาค่ะมาค่ะนะ

ห้วยขวางยิ่งกว่ามาค่ะ

ตึกเสร็จจากตึกแกมมี่เนอะจัดแชงจัดแฉเมามอยกันเสร็จ
ไปด้วยกัน ตกลงนุ้ยนี่ไม่จริงเหรอ?
พี่เชื่อมันเหรอ ฉันเชื่อฉันใส พี่เมีย
พี่เหมียวก็ควรจะอ่านข่าวนี้ลาเชลเนี่ย
ไม่รู้จะกินกันจะพี่

พี่อยู่กับกะเทยมาทุกยุคทุกสมัย
พี่เชื่อว่าไอ้นุ้ยไม่เคยมีผัวพี่เชื่อเหรอ
นุ้ยแกกับฉันขาดกัน
เรื่องที่นางไปมอมเหล้าผู้ชายน่ะ

คือเมื่อก่อนคือสมัยก่อนเลยอะ

มันเป็นคนที่แบบว่าคิดบวกอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
มันเป็นคนที่สามารถพูดให้เราหัวเราะได้ทั้งวัน

ปรากฏไอ้นุ้ยมันก็แอปแบบว่าไม่มีผู้ชายแอปมา
ก็ลองดูรูปผู้ชายถอดเสื้อมีรูปไหนนุ้ยไม่
คืนดีสื่อรักออนไลน์อะที่เขาจะโดนกันหมดเคิร์มไปหมดเคิร์มกับมีมีผู้ชายมาจีบใน direct message กันทั้งหมดเลยเว้ย เก้งกวางเอไทม์
เธออุ้ยหลงรักเป็นอะไรอะสรุปมีคนมาบอกรักกับเธอทุกคนหลงรักกันเองหมดเลยว่ะ คนหนึ่งโอ้ อืมแล้วคิดว่ามันจะไม่เคยมีผัวกันเหรอ อื ม อีนุ้ย โกรธแล้วคุณแม่ อะคุณถามจริงคุณแม่ คิดดูเอง แล้วกันพี่ยังเชื่อเห รอว่ามันไม่เคยบริสุทธิ์
มันกล้าออกสื่ออย่างขนาดนั้น คนผู้ชายที่คุณแม่เรียกว่าผัวมีทั้งหมดกี่คน